ตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยเขาบอกว่าลูกชายจะตกเป็นแพ้หรือเปล่าเขาก็ยังสงสัยอยู่
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ มีช่วงที่แม่ของผู้ต้องหานะครับแม่คือนางนันทกาเกลี้ยงมุนีหรือว่า นางแป๋วนะฮะนี่ฮะ
คุยกับคุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเรา คุณแม่อายุห้าสิบสี่ปีแล้วมาเฝ้าลูกชายที่สภ.ค่ะ กาญจนดิษฐ์ คือมาเฝ้าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาแล้วล่ะครับ แล้วก็ไปคุยกับตำรวจที่ดูลูกชายที่ถูกคุมตัวอยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้องหาที่โรงพักนะครับ
ลูกชายชื่อธนพงศ์เกลี้ยงมุนีชื่อเล่นชื่อไอซ์อายุสามสิบหกปี เป็นผู้ต้องหา ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองแล้วก็ร่วมกันพาอาวุธปืน ไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะนี่นะฮะ จากกรณีที่นายไพศาลหิรัญเรืองอายุสี่สิบเก้าปีและนางจันทนารักจันทร์
อายุ สี่สิบห้า ปีสองสามีภรรยา ถูกยิงขณะกำลังเลี้ยงฉลองปีใหม่กับเพื่อนๆที่ศาลาหน้าบ้านในพื้นที่หมู่สองริมถนนซอยโรงเรียนบ้านสายตอตำบลช้างขวาเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันขึ้นปีใหม่นะฮะ
นี่ผู้ตายนะครับ สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ถูกยิงเสียชีวิตคือเบื้องต้นเนี่ยตำรวจตั้งปมขัดแย้งไปที่เรื่องการเมืองท้องถิ่นนะครับ
คุณเนติชาวที่วันนี้ไปตามความคืบหน้าทางคดีเนี่ยนะฮะที่เจอคุณแม่ของผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหา ที่เขายังเชื่อว่าลูกชายเขาจะตกเป็นแพะหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
นี่คุณเนติชาวได้หลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะครับใกล้ๆกับบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เวลาในกล้องวงจรปิดช่วงค่ำนะครับ สิบเก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที เป็นช่วงใกล้เคียงกับเวลาเกิดเหตุ
เมื่อสักครู่นี้นี่ฮะ จะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วจะมีจักรยานยนต์ ของผู้ก่อเหตุขี่ผ่านหน้าบ้านหลังนี้ไป
วันนี้คุณเนติชาวได้ไปคุยกับแม่แล้วก็ภรรยาของไอซ์ที่ตกเป็นผู้ต้องหานะครับทั้งสองคนเชื่อว่าไอซ์เป็นผู้บริสุทธิ์นะฮะ และอาจตกเป็นแพะในคดีนี้ แม่บอกว่าช่วงหกปีก่อนยอมรับว่าลูกชายเป็นคนเกเรเคยถูกจับคดีฆ่าผู้อื่น
แต่หลังจากที่พ้นโทษออกมาลูกชายก็กลับตัวกลับใจตั้งใจทำมาหากินเลี้ยงดูครอบครัว
มั่นใจว่าลูกไม่ใช่คนทำผิด เพราะวันลูกไม่ได้ไปไหนเลย
เลี้ยงไก่ชนอยู่บ้านทั้งวัน ตอนที่ตำรวจมาจับนี่ยังเลี้ยงไก่ชนอยู่เลยแม่บอก
ค่ะ ถามชาวบ้านได้เลยว่าอาชีพของมันนั้น คือ ว่าตัดย่างกับเลี้ยงไก่ซึ่งวันวันๆไม่ได้ ไปไหนกล้ามไหน กับไก่ค่ะเวลาที่ไปนู่นไปนี่มันไม่มีมันไก่อย่างเดียวรักไก่นี่น้องชาว บ้านเป็นไหมเมื่อเช้า มามากกว่านี้แล้ว
น้ำกับก้อยเรียกไก่ชน ไก่ชนค่ะทางวันเลยนังก็อยู่กับก้อย
ทุกคนถ้าทำผิดไม่นั่งรูปหนำก้อยไม่มันต้องไปไหนแหละต้องออกจากบ้านแหละ
เธอบอกเธอไม่ได้มีแค่คำพูดยืนยันนะ

ยืนยันว่าสามีเธออยู่บ้านจริง
ในวันเกิดเหตุที่สองสามีภรรยาถูกยิงเสียชีวิต
นี่ฮะ เป็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
เธอบอกสามีเธออยู่บ้านตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงเช้า
ตั้งวงหมูกระทะดื่มกินกันอยู่ที่บ้าน
นี่โดยเฉพาะคลิปนี้ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสามนาที
แล้วยังมีคลิปที่สามีเธอเนี่ย
หลับคาวงหมูกระทะก็มี
แล้วก็ยังตั้งข้อสังเกตด้วย
เมื่อสักครู่นี้นะฮะจักรยานยนต์
ของคนก่อเหตุที่ตำรวจบอกเป็นคนร้ายอะ
มันคล้ายกับ มันคนละแบบกับของสามีเธอ
เพราะของสามีเธอจักรยานยนต์นี่เก่ามาก
สภาพนี่แบบถลอกปอกเปิดไปหมด
แล้วจักรยานยนต์ของคนร้ายเนี่ย

มันขี่ไปเร็วมากนะ
จักรยานยนต์ของสามีเธอมันซิ่งเร็วขนาดนั้นไม่ได้หรอก
ก็เลยเชื่อว่าสามีเธออาจตกเป็นแพ้ในคดี
ข้อหานี้มันนักมากสำหรับผีน้องจะสู้ไหวไหม เราโดนกันนะ
คือว่าสรุปแฟนมันเป็นแพะอ่ะ
ทีนี้ประเด็นเรื่องการเมืองท้องถิ่นเนี่ย
คือจากการสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะฮะ
บอกว่าคนก่อเหตุยิงสองสามีภรรยาเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
คือสองสามีภรรยานี่เขาก็เป็นคนสนิทของนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยนะ

เราได้ข้อมูลจากทางคุณนิโรธนวลวัฒน์หรือว่าสจไฟล์
เป็นสมาชิกอบจสุราชธานี
เชื่อว่าปมเหตุคือเรื่องการเลือกตั้งการเมืองท้องถิ่น

วันนี้คุณเนติชาวพยายามติดต่อหาสจฝ้าย

เราก็ไปที่งานศพนะฮะของสองสามีภรรยา
คนในครอบครัวบอกว่า ทางสจฝ้ายติดภารกิจ มาที่งานศพไม่ได้
ญาติญาติบอกว่าหลังทราบข่าวว่ามีการจับกลุ่มคนก่อเหตุ
ตอนนี้ทราบข่าวแล้วแต่ยังไม่ขอให้ข้อมูล
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาชุดสืบสวน
คุมตัวนายธนพงศ์หรือว่าไอซ์มาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
หลังจากที่ญาติเอาหลักฐานมามอบให้ตำรวจ
เพื่อยืนยันเรื่องการอยู่ที่บ้าน
นี่ฮะธนพงศ์หรือว่าไอซ์นะฮะที่ภรรยาบอกมีคลิปเลยอะ
วันนั้นสามสิบเอ็ดธันวาคมอยู่บ้านทั้งคืน
กินเลี้ยงกันตั้งแต่ห้าโมงเย็น
ภรรยาบอกช่วงเกิดเหตุที่ว่าสองสามีภรรยาเขาถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย
นี่ไอซ์นี่เขาอยู่ที่บ้านนะ นี่นะฮะนั่งอยู่กับเพื่อนนะครับ ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับพลโนตรีสรัญยูชำนาญราชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีบอกว่า
จากการสอบปากคำพยานไปหกปาก ซึ่งเป็นพยานแวดล้อมในจุดเกิดเหตุ
แนวทางการสืบสวนสอบสวนถือว่าการสอบปากคำพยานก็เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
ญาติตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการจับแพะหรือเปล่าเนี่ย
ตำรวจขอยืนยันว่ามีหลักฐานยืนยันได้ไม่ได้จับผิดตัวอย่างแน่นอน
ตอนนี้ก็ เชื่อว่า บุคคลที่เรา สงสัยว่าเป็นคนร้ายนะครับ
ก็น่าจะน่าจะไม่ผิดตัวครับแต่ว่าอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ

ทีนี้ก็ต้องรอการสอบสวนขยายผลต่อไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจบอกต้องขยายผลต่อนะฮะเพราะว่า ทางภรรยาเขาบอกเขามีคลิป
หลักฐานยืนยันในวันเกิดเหตุว่าสามีเขาอยู่ที่บ้านจริง
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบว่าในคลิปนั้นใช่วันเดียวกับวันที่เกิดเหตุหรือเปล่า
แต่ครอบครัวของไอซ์ธนพงศ์ยืนยันว่าคือวันนั้นนั่นแหละ
ธันวาคมคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่